แหมเรื่องของตำรวจเวลาจะไปเรียกตรวจ

คุณดูให้จบแล้วคุณต้องไปดูด้วยว่า
มันเกิดอะไรตั้งแต่ต้นจนจบ
เหมือนคลิปนี้เดี๋ยวมาบอกค่ะ
คลิปนี้มาคุณบุ๊คคุณปุ้ยคุณอยู่ทีมไหนบอกดิฉันมาเลยแล้วเดี๋ยวดิฉันจะเล่าต่อ
คลิปสั้นนี้มันตัดสินอะไรได้บ้างคุณ
ผมเลยไม่กล้าอยู่ทีมไหนเลยเนี่ย

เอาอย่างนี้ดิฉันบอกเลยดิฉันเชื่อว่าคุณผู้ชมดูคลิปจบปุ๊บ

ชาวเน็ตไม่เลือกอย่างคุณก็ได้นะคะ

เขาบอกเรื่องนี้คนที่ถ่ายคลิปเขาอธิบาย

อันนี้เพจเฮียขับรถเข้ามาโพสต์ไว้อธิบายว่าอะไรรู้ไหม ครับ
ผมขับรถจะไปทำงานจากพระนั่งเก้าเตาปูน
เจอสายตรวจที่ถนนตัดใหม่อตกสาม
ผมขับรถเร็วผ่านสายตรวจไปเพราะผมรีบไปทำงาน
เนื่องจากที่บ้านผมมีคนเสียและจะรีบกลับมาทำพิธีกรรมทางศาสนา
พอถึงแยกติวานนท์ผมขับรถฝ่าไฟแดง
วงเล็บผมทำแบบนี้ปกติอยู่แล้วเพราะรถมันติดมาก
แล้วบอกว่าแต่กลับมีตำรวจขับรถปาดหน้าผม
ลงมาจับผมเฉยผมนี่รั่วเลย
แฮชแท็กว่ามันเรื่องปกติอยู่แล้วที่คนขับมอไซค์ฝ่าไฟแดง
แฮชแท็กบอกตำรวจเขาพูดจากับประชาชนแบบนี้เหรอ
เป็นไงคะคุณได้ชิมไหมอ่า

คุณรู้ไหมชาวเน็ตเข้าข้างตำรวจแบบเต็ม
อันนี้ที่ฉันเอาคอมเมนต์ชาวเน็ตมาพูดนะคุณผู้ชม
เขาบอกว่าประเด็นที่ตำรวจพูดไม่เพราะหลุดพูดคำว่า
ออกมาเขาถือว่าก็ไม่เหมาะสม
แต่จะมาอ้างว่าฝ่าไฟแดงสองวิคุณทำผิดกฎจราจรนะ
คอมเมนต์บอกคนที่บ้านตายเอามาเป็นข้ออ้างไม่ได้
มีอีกคอมเมนต์บอกสิ่งที่หนุ่มบอกว่า

บอกเลยว่านี่คือการทำผิดจนเคยตัว
คิดว่าเป็นเรื่องปกติไปแล้ว

สนับสนุนตำรวจบอกเอาให้หนักไปเลย
ผมได้ข้างแล้วเลือกข้างได้แล้ว
ไม่ต้องบอกนะ ค่ะ